คุณผู้ชมฮะใครเป็นเด็กบอดบ้างยกมือกันหน่อยแหมคุณสุภาษายก
แม่นี่ก็เด็กบอดคนหนึ่งแหละ พอเล่นได้สนุกสนุกออกกำลังกายค่ะ กีฬาเอ็ก
ที่ตอนนี้หลายคนเขาเล่นกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าก่อนหน้านั้นหลายคนเล่น
สเก็ตบอร์ดกันมาแล้วเ ขาเรียกว่า เด็กบอร์ดนะโอ้ โหมันก็ถือว่าเป็นการฝึกทักษะเป็นอย่างดีนะครับ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใครเริ่มต้นเล่นเนี่ยก็อย่าเพิ่งเร็วมากเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกันซะก่อนนะฮะ
แต่ว่าทีนี้คุณพูดถึงเรื่องของสเก็ตบอร์ดปรากฏว่ามีคนหัวใสทำสเก็ตบอร์ดจากแทนแทนแทน จากฝาโลง อุ๊ย
ไม่ได้บ่งบอก ไม่ได้บ่งบอกอะไรหรือว่าเป็นทรายเรื่องในอนาคตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณบอก
เป็นสัญญาณเตือนว่าในอนาคตอะไรอย่างนี้เหรอ ไม่เกี่ยว หรือว่าหรือว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าเวลาเล่นให้สวมอะไรที่มันป้องกันด้วย
ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นไปได้นะครับนี่แหละฮะ
คือสเก็ตบอร์ดจากฝาโลงไอเดียของนี่เลยร้านบุรพาหีบศพสะพานใหม่
ย่านสะพานใหม่ดอนเมือง ดังสิฮะคุณนี่ฮะ ดังเลยแหละ
ทำสเก็ตบอร์ดจากฝาโลงออกประกาศขายได้รับความสนใจแล้วคุณ
มียอดจองมีคนสนใจอย่างมาก อย่างมากจริงๆ อย่างมาก
ทางร้านโปรโมทไว้แบบนี้บอกว่าแผ่นสเก็ตครับ
ทำจากฝาโลงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยังโฆษณาว่าเล่นง่าย
ฟังดีนะเล่นง่ายเบาสบายเหมือนร่างไร้วิญญาณ
ไม่มีรอยไฟไหม้ไม่มีกลิ่นเจือปนแน่ คำนี้คือใช้แล้วหรือยังคะ
ยังไม่ได้ใช้นะฮะข้างใต้เนี่ยเราจะได้เห็นฮะ
ข้างใต้สเก็ตบอร์ดเมื่อกี้ที่เห็นไปแล้วเป็นเทพนมนะฮะ
เหมือนอยู่ที่ฝาโลงนั่นแหละฮะแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็ตกแต่งเป็นสเก็ตบอร์ด
ตามปกติถ้าไม่หงายขึ้นมาดูก็จะไม่รู้ว่าเป็นฝาโลงนะฮะ
แต่ถ้าหงายขึ้นมาดูแล้วเพื่อนที่มาเล่นด้วยกันอาจจะวิวหน่อย
ฉันไม่กล้าเล่นของเธอฉันไม่ยืมหรอกฉันไม่ยึดของเธอ
ไม่ขโมยด้วยนะฮะเราส่งทีมข่าวไปตรวจสอบที่ร้านบูรพาหีบศพสะพานใหม่นะครับ
ซึ่งอยู่หน้าซอยผลโยธิน ห้าสิบสี่ แขวงคลองถนนเขตสายไหมนะครับ
พบว่ามีการทำขายจริงคุณทางร้านยังสาธิตการเล่นให้ดูด้วย
ว่าเล่นได้จริงไม่ต้องกลัวตายนะฮะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม
ในกลุ่มวัยรุ่นเลยนะฮะโดยคุณอนุสรยั่งยืนอายุสามสิบปีเท่านั้นเอง
เป็นเจ้าของร้านหีบศพแห่งนี้บอกว่าเห็นว่าสเก็ตเซิร์ฟ

ปรากฏว่าแหมมีคนก็สนใจอะไรที่มันแปลกๆแบบนี้เหมือนกัน
มันท้าทายดีและคนสนใจสั่งซื้อเข้ามามาก
ฟังเสียงจากเจ้าของไอเดียกันนะครับ
มีไอเดียแนวคิดก็คือใช้ไม้ที่เหลือจากการใช้ ทำโลง

ตัวล้อเหรอก็เอ่อทำมาจากเขาเรียก
เป็นล้อล้อที่ใส่กับเก้าอี้ทั่วไปอะไรอย่างนี้

ก็จะพอได้เล่นได้อะไรอย่างนี้เฉยครับ

แต่ว่ากุศโลบายของเขาสองอย่างก็คือ
หนึ่งเล่นแล้วเหมือนร่างไร้วิญญาณคือมันพลิ้ว

กับสองก็เหมือนว่าเป็นการเตือนให้ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
เห็นไหมกุศโลบายเขาดีนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปฝาโลงใหม่นะจ๊ะ
ไม่ใช่ไปเอาอันเก่าที่แบบเผาแล้วมันไหม้ไม่หมดเนี่ยเอามาทำ

ลองติดต่อไปที่ร้านได้นะฮะ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะกล้าเล่นไหม
หรือคุณจะกล้าเอามาพิงฝาบ้านไว้ไหม
โชว์เทพนมแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของสเก็ตบอร์ด
เราก็ไม่พลาดพูดถึงเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้คนในวงการหลายคนหรือว่าโอ้โหคนทั่วไปเนี่ย
นิยมเล่นแล้วเขามีสถานที่ในการฝึกซ้อมเปิดใหม่หลายสถานที่นะ
ถ้าให้นับเดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เปิดขึ้นประมาณสามที่เฉพาะในกรุงเทพ
โดยเฉพาะห้างดังเขาจะเอาลานจอดรถแบ่งส่วนหนึ่ง
มาทำลานให้เซิร์ฟสเก็ตเล่น
แล้วก็มีการดูแลความปลอดภัยด้วย

ทุกทีเราเห็นนั่งอยู่บนสภา

แล้วก่อนหน้านี้โหวตสวนอยู่ไม่ใช่เหรอ?

โหวตสวน โหวตสวนมติพักอยู่นะฮะ
มาดามเดียนางสาวธัญญาวงโอภาสีนะสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
พักผ่อนหย่อนใจจากงานสภาสักนิดนึง

แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟสเก็ต
โดยมีโจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดังแล้วก็ฐานะผู้ก่อตั้งกลุ่ม
ชื่อกลุ่มเขาชื่อดีนะล้มไม่เลิก
เป็นกลุ่มเฟซบุ๊คสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกีฬาประเภทนี้
เป็นครูสอนคอยแนะนำเทคนิคต่างให้กับมาดามเดียด้วยนะครับ
มาดามเดียก็โพสต์ข้อความระบุไว้
บอกว่ามาแล้วยังดีกว่ามาช้ามันต้องมานะเรื่องอินเทรนด์แบบนี้
ต้องใช้อาจารย์ถึงสองคนนั้นน้องนะ

ลืมชื่อยาวของท่านไปเนี่ย

ที่ช่วยสอนให้แล้วก็แฮชแท็ก
เมนต์บอกว่าเล่นบ่อยเดี๋ยวก็เก่งเอง
นี่จริงมาให้คุณครูสุภาษาราครูดาวสอนให้ก็ได้
ไหนขอดูคลิปของคุณสุภาษาลาหน่อย
นี่ อันนี้ตอนเลี้ยวอันนี้ตอนเลี้ยวแล้วนะ
เทคนิคการกางขาการไถการโยกตัว

ไหนล่ะดิฉันน่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงดิฉันมาแล้ว
ไหนคุณทำแขนแขนสิตอนโยกอะ
มันต้องโยกอย่างนี้เขาบอกว่าให้ทำมือซอมบี้
ทำให้เหมือนซอมบี้อย่างนี้นะแล้วก็โยกแบบนี้

ซัมบี้อย่างนี้ถ้าคนเล่นเก่งก็จะดูพริ้วนะ
คนเล่นใหม่ก็จะเป็น เป็นซอมบี้จริง

ผู้ประกาศไทยรัฐของเรานะนี่คุณอรัชพรก็ชอบเล่นใช่ไหม

เตือนกันนิดหนึ่งระวังอันตรายนะฮะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะ
ใช่ต้องใส่ให้ครบนะคะสนับเข่าสนับศอกและหมวกกันน็อก
เออต้องระวังด้วยนะฮะ
ใครที่อยากจะฝึกเล่นนะครับก็ค่อยฝึกกันไป

อันนี้ที่สนามหลวงใช่ไหมสนามหลวงค่ะ
เขาก็จะจัดลานแบบนี้ให้ไปฝึกซ้อมกัน
ใช่สนุกเป็นการออกกำลังกายนะคะ
เพราะว่าเห็นเล่นแบบนี้เหนื่อยมาก
เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยมากปวดทั้งขาไปหมดเลย
คือได้เรื่องของกล้ามเนื้อด้วยขาแล้วก็เอวเนี่ยโอ้โหเอวคลอดเลย
เอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
โดยเฉพาะสเก็ตบอร์ดจากฝาโลงศพนะฮะ
เดี๋ยวลองคิดก่อนนะคะว่าจะซื้อดีไหม